หลายคนอาจจะดวงดีดิฉันก็นึกถึงคนที่ดวงเคยช้ำ
รักเคยพังกับรักของตัวเลขดีกว่านะคะ
เดินสายเสี่ยงโชคเนี่ยปังก็มีให้เห็นเยอะ
แต่คนที่พังก็มีให้เห็นเหมือนกันนะคะ
นี่นะคะบอกเลยว่าพิธีกรสาวคนเก่งแห่ง
เล่าประสบการณ์เขาไม่ได้เล่นเบานะคนนี้เนี่ย
ตอนนั้นหน้ามืดตามัวอาตุ๋ยบอกศูนย์เงินทีเป็นล้านค่ะ
เพราะว่าขาดสติอยากจะแบบเออปุ๊บปั๊บรับโชคกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
ก็เลยฝากเตือนสติกันนิดนึงสำหรับงวดนี้
แม้ว่าใครที่อาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้วมาเตือนอะไรล่ะ
มันออกไปแล้วก็ฟังเอาไว้งวดหน้าตั้งสติให้ดีค่ะ

พองวดนี้ไม่ถูกงวดหน้าทุ่มไงตุ้ยเป็นอย่างนั้นในอดีต
แล้วมันก็ทำให้ยอดซื้อของเรามันมโหลานขึ้นไปเรื่อย
แล้วเรามาคำนวณดูแล้วเนี่ยโหเสียไปเป็นล้าน
พออาเลิกหวยอาโชคดีทำธุรกิจก็ดีได้รับความตอบรับจากแฟน
ถ้าตอนนี้แบบแหมความหวังเดียวอะคุณอา
ตอนนี้ก็แบบทำงานออฟฟิศอยู่คำอย่างเดียวปุ๊กปิ๊กไปก่อน
ตอนนี้ก็คือซื้อติดไว้บ้างลอตเตอรี่ติดไว้บ้าง
ก็คือก็ทำได้เพราะว่ามันเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย

เขาก็เอาไปช่วยทำนู่นทำนี่ทำสถานพยาบาลอะไรต่าง

แต่อย่าวู้วามจนแบบไม่ได้โอนให้พ่อให้แม่
เบียดเบียนเงินค่าขนมลูกค่าเรียนพิเศษลูก
มาเสี่ยงโชคอันนั้นก็ไม่ใช่ละ
และช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมเมาก็เมาเถอะ
ใครที่ชมรายการแชร์ข่าวสาวสตรองนะ
จะเห็นความลับอย่างหนึ่งของพี่ตุ๋ยนี่

พระเครื่องค่ะห้อยเยอะมาก
สาเหตุก็เพราะว่าคุณอานี่นะคะ
ติดตามเรื่องของคุณสัยจากแฟนมาก
จนเกิดอาการกลัวค่ะ
เออ
พกมาได้หลายวันแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ

คุณผู้ชมแชร์กลับมาบอกว่าอะไรรู้ไหม

คุณใส่ไม่กลัวพระอ้าว
คุณสัยไม่สามารถปกป้องได้ด้วยพระเครื่อง
ดังนั้นวันนี้สี่สาวก็เลยแชร์กันว่า
งั้นเราปกป้องใจของเราไม่ให้ทำความชั่ว
และทำความดีศีลจะปกป้องเรา

เราทำความดีไว้อะไรก็ทำเราไม่ได้หรอกค่ะ
ใช่นะคะถึงคุณจะห้อยพระอะไรก็แล้วแต่